ขอบพระคุณที่อนุญาตให้เปิดคลิปได้

ขอใช้สิทธิ์ พาดพิงตามเสียหายตามข้อหกสิบเก้าครับท่านประธาน ผมนาย ครับ
ผมนายคารมพลพรกลาง ครับผม
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อ
จังหวัดร้อยเอ็ดไม่บอกพักครับ
ผู้อภิปรายได้ พาดพิงที่ทำให้
ซึ่งผมดูอยู่ในห้องนี้ไม่มี คนที่จะอภิปรายความได้นอกจากผม

ประท้วงท่านท่านต้องการที่จะประท้วงว่าปิด

การเสียดสีใส่ร้าย

ต้องเรียนนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ผู้อภิปรายกำลังกล่าวหา
แม้ว่าผมอยู่ในลักษณะที่พรรคถูกยุบ แล้วผมก็เคยประกาศแล้ว
ไม่ต้องอ้อมค้อมครับ ครั้งหน้าจะไปอยู่พรรคภูมิใจไทย
แต่ ไม่มีเหตุผลที่จะมากล่าวหาว่า คนที่เขาจะย้ายพรรคไม่ไปอยู่พรรคคุณ
แล้วเขาต้องไปรับอะไรหรือ ทำ อย่างนั้นเพราะเหตุผลอะไร
ครับ เดี๋ยวนะครับท่านประธานครับขออนุญาตนิดนึงอธิบายครับท่านประธานครับ
ให้ผมอธิบายนิดหนึ่งแล้วผมเสียหายเยอะครับท่านประธาน
ผมอยากจะเรียนว่าการเป็นนักการเมืองเขาต้องการพัฒนาบ้านเมืองครับ
เขายังอยู่ในพักที่เปิดโอกาสให้เขาทำงานได้ พวกผมนะครับท่านประธานครับ
ประธานครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรครับนิดเดียวฟังนิดเดียว ประท้วงครับ
ท่านประธานครับ ท่านประธานพิเชษครับฟังนิดเดียวครับฟังนิดเดียวครับผม
ท่านประธานครับ ครับ คารม ผมคิดว่าได้ ได้ชี้แจง
ผมนิดเดียวท่านประธานด้วย ความเคารพนิดเดียวจบเลยครับพอสมควร แล้ว
ผมก็มีมารยาทแล้วก็รบท่านประธานครับการผมและกลุ่มคนที่เขาย้ายพัก
ไม่ใช่ คนแรกของรัฐสภา ไทยครับ ที่ย้ายพรรค เพราะฉะนั้นการกล่าวหาโดยที่เอาแต่ดีใส่ ท่าน ประธานครับ มันมัน ไม่ไม่ ไม่ไม่เป็นไรครับครับหนึ่ง
ตัวเองเอาชั่วใส่คนอื่นนี่อย่าประพฤติครับ กรมครับกรมผมขอเรียน
ครอบครัวผมนี่เป็นครอบครัวประเทศไทยไม่ใช่ครอบครัว ครับผมขอร้องนะครับ
ขอร้องเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับหนึ่งผู้พูดไม่ได้ระบุตัวนะครับ
สองก็คือเป็นเรื่องนอกจากไม่ระบุตัวบุคคลแล้วก็เป็นเรื่องของการ
พูดในเชิงเปรียบเทียบ ถ้าจะขอร้องก็คือว่า นักการเมืองเรา
ไม่เหมือนกันทุกคนนะฮะ ถ้าจะขอร้อง เราอภิปราย
คุณธีรัตน์จะพูดก็คืออย่าไปคิดว่าทุกคนกินกล้วยหมด
อย่าไปคิดว่าทุกคนเนี่ยเลวร้ายหมดนะ ในแวดวงทุกวงการครับ
ทุกวงการรวมทั้งวงการพวกเรา มันมีสิ่งที่
คุณรัฐพูดมี แต่อย่าไปคิดว่าทั้งหมดเป็นอย่างนั้น
แล้วจะทำให้ภาพของพวกเราทั้งหมดทุกคนเหมือนกัน
มันไม่ใช่มันอยู่ที่ตัวบุคคลครับ ครับก็ขอร้องครับ
เชิญต่อครับ ขอบพระคุณท่านประธานนะคะ
ท่านประธาน ครับ ประท้วงอยู่ครับท่านประธาน ที่ได้วินิจฉัย ครับ
ราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ
ซึ่งผู้อภิปรายไม่ได้เอ่ยชื่อใครทั้งนั้น
แล้วก็เปรียบเปยเฉย
ท่านลุกมาประท้วงเมื่อวานก็ประท้วงครับ

ครับจบแล้วครับจบแล้วครับวินิจฉัยแล้วครับ